รายการต่อไปนี้เหมาะสำหรับผู้ชมที่มีอายุ สิบสาม ปีขึ้นไป
อาจมีภาพ เสียง หรือเนื้อหาที่ต้องใช้วิจารณญาณในการรับชม
ผู้ชมที่มีอายุน้อยกว่า สิบสาม ปีควรได้รับคำแนะนำ

ฉันบวช ฉันก็ต้อง

ทนรู้จักเจ๊ไหลเจ๊ไหล

ค่ะ จุดเริ่มต้นของการ
คนเห็นผีขออนุญาตเรียก

มันเริ่มตั้งแต่คุณอยู่อนุบาลเลย
อันนั้นที่จำได้ไง ทุกครั้งที่

เขาจะอยู่ข้างเตียง

พออีกคืนนึงก็อีกแล้วเลยบอกพ่อ
ไปนอนในตรงริมมุมห้องตรงมุ้งริมมุมนู้น เพราะสมัย อืม

เป็นเรือนไม้อย่างเงี้ย เออพี่จะ
พ่อแม่พี่สาวก็เลยบอกขอเป็น

นู้นเราจะนอนคว่ำหน้าใช่ไหม

แล้วเรารีบหลับตาก่อน

ตอนกลางคืน จนถึงอายุเท่าไหร่

พ่อ อืมนะฮะ แสดงว่า
เห็นเห็นเห็นวิญญาณเนี้ย ตั้ง

เป็นเรือนแถวเก่าพวกคนจีน
นที่ที่อยู่แถวฝั่งทนอะ
คลองพันนกอะอาม่าอาม่า

นั้นนะครับแต่ที่แน่คุณเคยเห็นกระทั่งผี
คุณย่าคุณเองเนี่ยเดินทะลุประตูห้อง อันนี้

เป็นคนแก่ใส่จูงกระเบนเสื้อคอกระเช้า

พอเห็นคนแก่ตัวเล็กๆเดินบนบ้านอะ เพราะ

ห้องพ่อ โกรธย่าพ่อเขารักย่า
เขาจะติดตัว ก็เห็นแบบ อืม
แวบคือวิญญาณหรือผีที่

ก็อย่างหนึ่งเขามีความถี่สูงกว่าเรา

มิติหนึ่งที่ความถี่เราน้อย

ไปศึกษานะ อืม
บอกอีกสิ่งหนึ่งสายตา สาย ใช่
ตาดูหรือดวงตาเนี่ยของคนมี

คือจะเป็นตาทื้อเห็นตา

แวว นี่ ฝังใจฝังอยู่ใน อืม อืมคือสิ่งที่คุณเห็นมาตลอด

คือผีที่อื่นก็เห็นนะถ้าไปตามที่เฮียนเนี่ย
ฉันหันแวบมาเนี่ยถ้าเขานั่งอยู่ตรงเนี้ย

ไม่ใช่แค่เห็นผีอย่างเดียวนะครับหลายครั้งที่ทางแม่สีตางเนี่ยนั่งสมาธิ
แล้วก็มักจะเจอกับสิ่งประหลาดอยู่บ่อยอะไรที่เห็น
เราก็ไปนั่งสมาธิเราก็เอ๊ะยังไงโดนกำหนดมาเป็นสมโนเลิกเห็นเป็นแสง
ลืมตามาคนหายไปหมดเลยแล้วเราอยู่ในแสงอุ้ยไม่เอาแล้วนะ
นั่นแหละเช้ามาโทรบอกแม่มารับที่วัดเลย
คือเราไม่อยากเป็นผู้พิเศษนั่งทีไรเห็นประสาทราชวัง

เห็นจริงเพราะเป็นคนนั่งสมาธิสวดมนต์แต่เด็ก

เขาบอกว่าเหมือนคนที่ดูมีความสุข ตลอดเวลา
ลักษณะที่คุณเห็นจะเป็นยังไงเป็นเห็นเป็นวังเก่า
ไม่เป็นเหมือนเหมือนนิมิตเหมือนปราสาท เป็นเรือนแก้วมั่งอะไรมั่งเป็นสวนดอกไม้

อยู่ในตัวเลยนั่งกันเป็นร้อยพอลืมตามาเนี่ยเอาตาแล้วกูแบบแสบตาต้องรีบหลับเลย
ทุกครั้งที่คุณสวดมนต์

คุณก็จะบอกว่าผีก็จะมาโอบกอด

นอกจากโดนของแล้วเห็นบอกมีผีพลายเนี่ย คุณก็เห็นด้วยใช่ไหม?

เขาจะเห็นไม่เห็นหน้ามีแต่ผมยาวลากดิน
แล้วผีตัวนี้จะตามเขาทุกที่เลย
พอเขาจะนอนตอนอยู่บ้านนอกเขาจะบอกตั้งผ้าห่มเขาไหม้

พอดึงมามันเป๊ะเป็นลูกประมาณนี้ค่ะ

แฟนคุณโดนศัยศาสตร์มนต์ดำอีกเหตุการณ์เป็นยังไงฮะ
อยู่พี่ตีเนี่ย เหมือนโดนพวกเสน่ยาแฝงเหมือนโดนผีพายตามอะไรอย่างเงี้ย

ฝันเห็นผีมันได้ยินเสียงแล้วก็มารัด

เป็นเงาดำมาทุบฝ้า
แต่เราก็ไม่รู้เราก็ให้พวกคนไปปีนว่าฝ้ามันมีอะไร
ไม่ไหม้ ฝ้ามันปิดหมด
แต่มีอยู่คืนนึงมองไปเขาอยู่บนฝ้า